คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้

ประเด็นคือมันเกี่ยวยงกับผ้าเหลืองอีกแล้ว
บอกว่าพระรูปนี้มักจะมาที่บ้านหลังนี้
มาค้างบ่อยแล้วมีความสนิทสนมกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนแรกพระบอกว่าอ้างว่าเป็นญาติกัน
รู้จักกันนับถือกันแบบเพราะมีบุญคุณซึ่งกันและกัน
แต่หญิงคนถ่ายคลิปยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง

คนแชร์กันเพียบคอมเมนต์กันกระหน่ำนะคะ

ลูกหลานของของผู้หญิงเจ้าของบ้านนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ยินด้วยนะที่เธอพูดว่า
ยายไม่รักษาหน้าลูกหลานเลย
พูดคำนี้แล้วเราก็เห็นภาพใช่ไหมว่าเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง

ในบ้านหลังนี้เธอเนี่ยอัดคลิปเดินมาตลอดทางแล้วตะโกนตะโกนตะโกน
อยู่ไหนมันอยู่ไหนก็คือจะถามหาพระสงฆ์รูปนั้นแหละค่ะ
จนกระทั่งเข้าไปและขึ้นไปบนบ้าน
ก็ไปเห็นว่าพระสงฆ์รูปนี้บอกชื่อเลย
นั่นคือพระอ๋อนั่งอยู่บนที่นอนแบบนั้น
แล้วพยายามเอาผ้าห่มมาคุมปิดหน้าตัวเอง
แต่มันไม่ทันแล้วล่ะเพราะมันอยู่ในคลิปไปหมดแล้ว

ทีนี้ในบ้านหลังนี้นะคะไม่ได้มีแค่พระอ๋ออยู่เท่านั้น
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีฟ้ารวมอยู่ด้วย
แล้วเขาบอกว่าก็ยังมีด้วยที่มีคนนอนกลางมุ้งอยู่หน้าห้อง
แต่เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟังว่าแต่ละคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นใครกันบ้าง
ทีนี้เจ้าของคลิปนะคะพยายามตะโกนอยู่ในคลิปแล้วพูดคำว่า

หลายคนแล้วเขาบอกว่ามีคนที่อยู่ในบ้านเหมือน ตะโกนไล่บอกให้เธอ เนี่ยออกไป แมน มาแต่คน
แล้วเหมือนพยายามห้ามไม่ให้เธอถ่ายคลิปนะคะ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะไปนับถือผีสางเทวดานางฟ้ากันไปหมดแล้ว
ล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปค่ะ
ไปตามหาพระที่อยู่ในคลิป
ซึ่งทราบมาว่าอยู่ที่วัดท่าไสงาอำเภอพิบูรณรักษ์นะคะ
ไปเจอกับพระยศวรรษอย่างที่บอกว่าเขาชื่อพระอ๋อ
พระอ๋อบอกแบบนี้บอกเฮ้ยเรื่องทั้งหมดในคลิป
เป็นการเข้าใจผิดล้วน

สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยขับรถกระบะไปเยี่ยมญาติ
ญาติชื่อลุงประดิษฐ์เอาจริงเขาเป็นพี่ชายของโยม

แล้วโยมผู้หญิงคนนี้ศรีกาเนี่ย
ก็คือคุณยายที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
อ๋อบอกแบบนี้บอกว่าตัวเขากับลุงประดิษฐ์แล้วยายละออง
เอาจริงมีศักดิ์เป็นญาติพี่น้องกัน
นับถือเป็นเพราะมีบุญครวนเพราะอะไร
ก่อนหน้านี้โยมละอองเนี่ยเคยเป็นคนออกเงินจัดงานบวชให้พระเอง

โยมละอองก็คือยายที่คนในคลิปเขาเรียกอะนะ

เหตุการณ์ในคลิปพระอ๋อชี้แจงแบบนี้บอกว่าตอนนั้นนั่งอยู่ในห้อง
ลุงประดิษฐ์กับภรรยาเนี่ยอยู่ในมุ้งด้านนอก
โยมละอองก็นั่งอยู่เนี่ยข้างนอกเหมือนกัน
ไม่ได้มาอยู่อะไรกับพระอ๋อแบบสองต่อสองไม่เป็นความจริง
ยืนยันเลยคืนนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือทำอะไรผิด
เพราะยังยืนยันว่านับถือกันเป็นแบบญาติพี่น้องค่ะ
แล้วหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เป็นพี่น้องกัน เป็นผู้บวชให้ข่อย คันอ้ายเจ้าป่วยเจ้าไปเบิ่งบ่ ดึกดื่นเที่ยงคืนเจ้าไปบ่ นั่น มันคือสาเหตุ ไม่มีความเสน่หา แล้วกับยายละอองเนี่ยสนิท
แต่สนิทกันเป็นสิบปีแล้วถ้านานแล้ว ผู้สื่อข่าวของเราถามเห็นไหมคะ
เมื่อกี้ประโยคสุดท้ายแล้วยายละอองล่ะพระอ๋อบอกว่าไม่มีความเสน่หา
สนิทกันมาเป็นสิบปีแล้วแต่ในคลิปเห็นไหม
เรายังขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูเปรียบเทียบกัน
ยายไม่รักษาหน้าลูกหลานเลยวัดไม่มีอยู่เหรออันนี้คนถ่ายคลิป
ทีมข่าวของเราไปที่กระท่อมบ้านหลังนี้หน่อยค่ะที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
อยู่ที่หมู่บ้านน้ำรอดนะคะแล้วเอาจริงจริงนะ
อยู่ห่างจากวัดที่พระอ๋อเนี่ยจำวัดอยู่ประมาณสักกิโลเดียวเอง
ไปเจอกับลุงประดิษฐ์ด้วยลุงประดิษฐ์บอกเอางี้นักข่าว
เดี๋ยวพาไปดูนะในกระท่อมมันเป็นยังไง ลุงประดิษฐ์ยืนยันว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนนั้น
พูดเหมือนกับพระอ๋อเลยบอกว่าตัวลุงนี่แหละเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
พระอ๋อเขาตั้งใจมาเยี่ยมลุงจริงเพราะว่านับถือเป็นญาติกันพูดตรงกันกับพระอ๋อนะคะ
ส่วนหลานเนี่ยคนที่ถ่ายคลิปที่มาโวยวายหลานเข้าใจผิดเอ้าแล้วลุงลุงประดิษฐ์ทำไมบ้านปิดไฟมืดตึ๊บเลย
ลุงบอกก็ปิดไฟก็เดี๋ยวชาวบ้านจะมองไม่ดีเพราะอะไรก็พระออกมากำข้างกลางคืนเดี๋ยวเขาจะมองว่ามันไม่เหมาะ
ก็นี่ไงก็มันไม่ควรมาไงใช่ไหม
เออนั่นน่ะสิแล้วทีนี้ถามว่าแล้วลุงประดิษฐ์ตอบเราว่ายังไงต่อไปฟัง
ค่ะ เปิดไฟจ้าขึ้นล่ะครับ อันนี้ผมยอมรับ แต่ว่าเวลายามวิกาล มันบ่อันนั้นบ่สมควร
สิเปิดคนผ่านไปผ่านมานี่มันทางสาธารณะบ่อยาก
ให้เห็นว่าน้อง
เขามาอยู่นี่คือว่ามาเห็นนี่พระมายามวิการ

คือเรื่องมีแค่นั้นก็คือว่าปิดไฟเพราะกลัวว่าชาวบ้านจะมาเห็นว่าพระ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นใครเข้ามา ถูกครับถูก
ก็เลยบอกให้ไปลบไม่ต้องออกมาเชื่อหนาคือว่ามันผิดแล้ว
อืมแต่ยายอองนั่งอยู่ข้างนอก

ลุงยืนยันนะพี่อุ๋ยบอกว่ายายก็นั่งอยู่ข้างนอกด้วยกันน่ะ

แต่ลุงก็รู้นี่ว่ามันก็ไม่เหมาะลุงก็เลยปิดไฟบ้านใช่ไหมคือไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่านั่นนั่นแสดงว่าลุงก็รู้ ลุงก็ควรจะไล่ให้เขากลับวัดไป นั่นน่ะสิ
ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นพระท่านต้องไปจำวัดท่านต้องอยู่วัด

ไม่ใช่ขับรถแล้วก็มาอยู่ตามบ้านญาติโยมเขาอย่างนี้

คือโลกะวัชชะไงโลกติเตียนไง

พี่อุ๋ยคะแต่ประเด็นคือคนถ่ายคลิปเนี่ยหลานสาวของยายละอองเนี่ย

ดันพูดคนละมุมกับลุงเลยนะ

คือโอ้โหบอกเลยบอกว่ายืนยันเสียงแข็ง
พระอ๋อบอกใช่ไหมเป็นญาติกันไม่จริงไม่เคยเป็นญาติกับพระอ๋อมาก่อน
และเอาจริงนะคะคุณนิดเนี่ยนะคุณนิดคือคนถ่ายคลิป
คุณนิดบอกว่าที่ผ่านมาเธอรู้มาตลอดว่าพระอ๋อกับยายละอองมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง

ยืนยันแบบนี้แล้วเธอถึงขั้นพูดคำว่า
ชาวบ้านรู้กันดีด้วยไม่ใช่แค่เธอ
แต่ที่ผ่านมาเธอไม่มีหลักฐาน
แล้วพระอ๋อเนี่ยไม่ได้มาที่กระท่อมนี้ครั้งแรก
มาหลายต่อหลายครั้งแล้วมักจะนอนค้างอยู่ที่นี่
พอตอนเช้าตื่นมาพระอ๋อก็ค่อยกลับวัดไป
ยายละอองเนี่ยถึงขั้นเคยพูดกับลูกกับหลานมาว่า
แอบชอบกับพระอ๋อค่ะ
เธอเล่าแบบนี้และตั้งแต่พระอ๋อเนี่ยบวชเป็นพระ
เขาบอกว่ายายเนี่ยก็แอบชอบแล้วพอบวชแล้ว
ก็ยังเข้าไปหาพระอ๋อบ่อย
คอยส่งข้าวส่งน้ำกันแทบทุกวัน
ตอนหลังเดี๋ยวนี้หลานบอกเลยนะ
คุณนิดบอกมันหนักขึ้นนะมันเริ่มหนักข้อ
ให้พระอ๋อมานอนในกระท่อมด้วยกันแล้วกระท่อมนี้
ลูกหลานก็เป็นคนสร้างให้
ถ่ายคลิปเพราะเธออยากได้หลักฐานนั่นแหละ
อยากให้หน่วยงานอย่างสำนักพุทธหรือพระผู้ใหญ่มาจัดการพระอ๋อค่ะ
แต่นี่คือเขาล็อกห้องอยู่ในห้องกันสองคน
ซึ่งเขาจะมีหรือไม่มีเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้
แต่ว่าเห็นอยู่ในห้องมันมันก็พอแล้ว
ไหม คือยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแน่นอน ไม่

ซึ่งเราก็ไม่มีหลักฐานที่จะไปปักปำเขาได้
คือคนบ้านนี้เขาก็ไม่กล้าพูด
เขาก็เกรงใจลูกหลานอยู่

เธอยืนยันนะว่าคนทั้งหมู่บ้านเขารู้กันหมด
แล้วไม่รู้นานแค่ไหนรู้ด้วยนะที่ทำอยู่แบบนี้
ทางด้านของคือทีมข่าวของเราเนี่ย
พยายามไงพยายามจะติดต่อคนที่ถูกกล่าวอ้างถึงก็คือยายละออง
แต่ถามว่าติดต่อได้ไหมติดต่อไม่ได้
แต่มันมีข้อมูลมาแบบนี้นะคะพี่อุ๋ยเขาบอกว่า
เจ้าคณะอำเภอมีคำสั่งนะคะให้พระอ๋อออกจากพื้นที่ไปค่ะ
แล้วคือมีการว่าพระอ๋อเนี่ยตอนออกไปเก็บข้าวของออกจากวัด
แล้วชาวบ้านให้ข้อมูลว่ายายละอองไปช่วยพระอ๋อเก็บของด้วย
และไม่แน่ใจว่าหนีไปด้วยกันหรือเปล่านะ
คือผมก็เข้าใจแหละว่าความผิดมันมันไม่เห็นชัดเจนใช่ไหม
ทางอำเภอท่านก็มีคำสั่งว่าท่านก็ออกจากพื้นที่ไป

ก็ออกจากพื้นที่นี้ก็คงไปอยู่พื้นที่อื่น